มีสาวพนักงานบริษัทคนหนึ่งครับเขาโดนงูฉกที่ลานจอดรถของห้าง

ก็เรียกร้องความเสียหายจากทางห้างแต่ห้างบอก
เอ้าก็งูไม่ใช่ของห้าง

เออแล้วเขาก็ต้องร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียล

ค่ะ คือห้างเขาก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าปฏิเสธ ว่างูไม่ใช่ของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจริงงูมันก็เป็นสัตว์เลื้อยคานสัตว์อันตราย
ซึ่งก็ควรจะมีระบบของการรักษาความปลอดภัยมากกว่านั้นนะคะ
เพราะว่าถ้าห้างบอกว่างูไม่ใช่ของห้างก็ไม่มีของใครเหมือนกันนะคะ

จริงระบบรักษาความปลอดภัยของทางห้างก็ค่อนข้างมีพนักงานค่อนข้างเยอะ
พี่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถควบคุมได้ไหมค่ะ
คืออันนี้ยังดีที่ว่าเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่
ที่เขาวิ่งขึ้นมาแล้วเขาโดนงูงูกัดพี่เชื่อว่าเขาคงไม่ทนพิษบาดแผลทนพิษงูไม่ไหวแน่ๆค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม

เกิดขึ้นกับคุณแอปเปิ้ลพนักงานบริษัทครับ แล้วดอมคิดดูสิ
ไม่ได้ไปจอดรถในแบบดงป่าหรืออะไรแต่เนี่ยจอดรถที่อาคารจอดรถแล้วเจองู
มาฉกอะ เออนี่แหละฮะแล้วก็โดนปฏิเสธความรับผิดชอบไป
อย่างที่บอกไปเหตุผลที่ทางห้างบอกก็คือก็งูไม่ใช่ของห้างนี่
ไม่ใช่ของห้างดังย่านบางแคครับ เธอเนี่ยโดนงูเขียวหางไหม้
โผล่จากไหนไม่รู้กัดที่ขาตอนที่อยู่บนอาคารจอดรถชั้นสอง
ตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังจะเข้าประตูห้างเพื่อไปซื้อของกับเพื่อน
วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาครับ นี่ฮะทางซ้ายนี่โอ้โห
แดงเลยคุณผู้ชมฮะ คุณแอปเปิลบอกเพื่อนเธอเนี่ย
เอากรวยทับงูเอาไว้ไม่ให้มันหนีส่วนคุณแอปเปิลก็เอะอะ
โวยวายจนรอปภห้างมาดูครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำ
คุณแอปเปิ้ลเนี่ยขึ้นรถตู้พาไปส่งโรงพยาบาล
ตามสิทธิประกันสังคมของผู้บาดเจ็บ โดยไม่ได้มีการเปิดสัญญาณไฟขอทาง ค่ะ
หรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีแค่การปลอบใจเขาอย่างเดียวครับ
นี่แล้วคุณแอปเปิ้ลบอกนะคือเหมือนกับให้นอนเปรย์
แล้วก็ขึ้นรถตู้ธรรมดาไปเลยค่ะ ครับคุณแอปเปิลก็แปลกใจ
ทำไมนะทำไมไม่มีความรีบร้อนในการนำตัวเธอมาส่งโรงพยาบาลเลยล่ะ
ใช่แต่บอกว่าตลอดที่อยู่บนรถเนี่ยนะเพื่อที่จะไปส่งโรงพยาบาล
คือทางห้างเขาก็ถามตลอดมีอาการเป็นยังไงหายใจออกไหม
คือพยายามเช็คอาการอยู่ตลอดนะคะ ก็พยายามเช็คอาการพยายามถามถ่ายอยู่นะฮะ
แต่เธอก็บอกว่าเนี่ยที่เธอโดนกัดมันงูเขียวหางไหม้
อันตรายนะพิษมีผลต่อระบบโลหิตได้ตรงขาที่โดนงูกัดเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นรอยดำครับเป็นรอยจ้ำเขียวเลย
แล้วเธอบอกขาปวดตึงแล้วก็มันบวมขึ้นเรื่อย ค่ะ
หลังจากส่งเอ่อส่งคุณแอปเปิลเสร็จเจ้าหน้าที่ห้างครับ
เดินทางกลับทันที ไม่รอถามอาการสักนิดเดียว
อันนี้คำบอกเล่าของคุณแอปเปิ้ลนะ ระหว่างหมอให้นอนที่โรงพยาบาล
เพื่อดูอาการสองสามวัน ต้องวัดความดันทุกชั่วโมงครับ
เพราะว่าความดันอาจจะตกได้แล้วก็อาจจะหยุดหายใจ
เมื่อสอบถามถึงความรับผิดชอบกับห้างก็อย่างที่คุณแอปเปิลบอกก็คือ
ห้างเนี่ยปฏิเสธ เจอแบบนี้คุณแอปเปิลบอกอึ้งเลย
เธออึ้งเลยทำยังไงดีโพสต์ลงโซเชียลขอความเห็นใจ
ขอความเป็นธรรมหน่อย หลังเห็นโพสต์ของคุณแอปเปิลไม่นานครับ
ห้างติดต่อกลับมาว่ามาถามว่าต้องการย้ายไปใช้สิทธิ์ประกันของห้างหรือเปล่า
แต่มีเงื่อนไขต้องจัดเตรียมเอกสาร คุณแอปเปิลก็บอกว่ามันยุ่งยาก
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าห้างเนี่ยจะช่วยเหลือเธอจริงหรือเปล่า ค่ะ
จึงอยากวอนให้ห้างรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลเพราะว่าเธอเนี่ยต้องหยุดงานเพื่อรักษาตัวหลายวันเลย
อยากให้ดูแลระบบความปลอดภัยให้ดีกว่านี้ ค่ะ
เพราะคุณแอปเปิ้ลเองก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันงูมันมาจากไหนติดรถคันอื่นมาหรือเปล่า
จึงอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดเพื่อความมั่นใจของผู้ใช้บริการต่อไปครับ ค่ะ

คุณสืบสกุลนะโทรไปหาคุณแอปเปิ้ลฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเมื่อเช้า
แล้วก็คุยเรื่องนี้กันเพราะว่าก็ยังคุยกันอยู่เลยว่า

เพราะว่าหลังจากที่เธอลงมาจากรถแล้วเนี่ยมาเจองูฉก
หรือว่ามันอาจจะหล่นมาจากรถคันอื่นหรือยังไง
อันนี้ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของงูนี้นะแต่อย่างหนึ่งที่คุณแอปเปิลเล่าให้ฟังอะเมื่อวานมันเริ่มเป็นข่าวไงดอม ทีเนี้ยพอเมื่อวานห้างก็คงเห็นข่าว ครับ
เขาก็เลยติดต่อกลับมาแล้วคุณแอปเปิลยังบอกเลยณตอนนั้นน่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่จะไปโรงพยาบาลน่ะทางห้างอะถามเองว่าพี่มีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลไหน
ก็เลยพาไปเพราะเหมือนกับว่านะตอนนั้นน่ะ
คุณแอปเปิ้ลเขาก็นึกถึงสิทธิ์ประกันสังคมของตัวเอง
แล้วพอมาเป็นข่าวเมื่อวานปั๊บนะนะ
ห้างบอกว่าไงรู้ไหมงั้นมาใช้สิทธิ์ประกันของห้างไหม
ห้างเสนอเลย ใช่แต่ว่าเหตุการณ์มันผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็คุณแอปเปิ้ลก็บอกว่าก็ประกันของพี่น่ะมันก็ดูแลไปเรียบร้อยแล้ว
ถ้าห้างจะมาให้ใช้สิทธิ์ประกันของห้างอีก
มันกลายเป็นว่าที่ผ่านมามันต้องมาเริ่มนับหนึ่งดำเนินการใหม่หมดเลย
แล้วทีนี้ก็เลยถามไงว่าแล้วห้างจะดูแลหรือจะชดใช้ตรงนี้ยังไงบ้าง

นี่แหละฮะคำถามที่ว่าเอ๊ะห้างต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
ถ้าหากว่าผู้ใช้บริการมาโดนงูฉกแบบนี้
ทีมข่าวถามไปยังทนายพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงศ์ครับ
ทนายพัฒน์เนี่ยบอกว่าห้างต้องรับผิดชอบนะ
เนื่องจากห้างมีหน้าที่โดยตรงต้องดูแลความเรียบร้อย
รวมถึงความปลอดภัยของลูกค้าครับ ค่ะ
ทนายพัฒน์บอกผู้เสียหายเนี่ยก็คือคุณแอปเปิ้ล
สามารถฟ้องเป็นคดีแพ่งได้อืม
อย่างไรก็ตามควรจะมีการเจรจากันเพื่อหาข้อยุติ
โดยไม่จำเป็นจะต้องฟ้องศาลครับ

ที่สามารถจะร้องเรียนสคบได้เช่นกันครับ
เพราะว่าห้างมีหน้าที่ดูแล
ทั้งความสะอาดและความปลอดภัย
ของภายในตัวอาคารของห้างทั้งหมดครับ

ค่าเดินทางไปรับการรักษา
ค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวกับการรักษาทั้งหมด
รวมถึงค่าเสียเวลานะครับ
แล้วก็ค่าเสียหายอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงินนะฮะ
พวกค่าทำขวัญอย่างเงี้ยครับ

แล้วคุณเจองูฉกอาจจะให้แบบทางอุทยานรับผิดชอบเหรอ
มันต่างกันนะเพราะว่าอันนี้มันคือในห้าง
แล้วก็อย่างที่ทนายบอกไงคุณต้องดูแลความปลอดภัย

อาจจะต้องไปดูกล้องวงจรปิดบนอาคารจอดรถ

จะได้รู้ว่างูมันโผล่มาจากรถคนอื่นหรือเปล่า
ถ้ามันโผล่มาจากรถคนอื่นติดมากับรถคนอื่น
หรือดีไม่ดีอันนี้ยังไม่ได้ตัดสินนะ

ติดมากับใต้ท้องรถของคุณแอปเปิลเองหรือเปล่า

ถ้าหากว่าห้างอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมว่า